ส่วนที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
คืนเขาดาวน์ที่ผ่านมาค่ะลูกเขยกระทืบแม่ยายจนตายเลยนะคะ
ตอนแรกนี่บาดเจ็บสาหัสก่อนแล้วไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลเนี่ยนะคะ
คือสองคนนี้เขาทะเลาะกันมาก่อนหน้านี้บ่อยครั้งแล้ว
แต่ครั้งล่าสุดมันเป็นเหตุที่ลูกเขยไปเที่ยวงานเขาดาวน์มา
กลับมาแม่ยายไม่เปิดบ้านให้ค่ะ
ลูกเขยโมโหนะคะกระทืบแม่ยายเนี่ยจมกองเลือดอยู่ตอนแรกเนี่ยนะคะ

ตำรวจสพท่าเรือค่ะควบคุมตัวได้แล้วนะคะ
คือหลังจากก่อเหตุเขาก็หลบหนีไป

ลูกเขยคนนี้ชื่อวนายมงคลสิริภูลอายุสามสิบเจ็ดปีได้ตัวมา
ก็ต้องเอามาทำแผนแล้วค่ะตามหมายจับศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาข้อหา
ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยไม่เจตนา
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจ

จุดที่ตำรวจพามาทำแผนก็คือบ้านหลังที่เขาก่อเหตุ
ผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บเนี่ยนะคะมีสองคนด้วยกันก็คือพ่อตากับแม่ยาย
แต่ที่เสียชีวิตเนี่ยแม่ยายคนเดียวนะคะผู้ที่บาดเจ็บเป็นพ่อตาก่อนค่ะ
ชื่อว่านายกฤษดาจำปาเฟืองส่วนแม่ยายที่บาดเจ็บและไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลชื่อ
นางวันเพ็ญบุญเลี้ยงนะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตีหนึ่งสามสิบนาทีของวันที่หนึ่งมกราคม
นายมงคลเดินทางออกจากกรุงเทพกลับบ้านในโอกาสปีใหม่
พาลูกสาวแล้วก็ภรรยาไปเที่ยวเขาดาวจากนั้นจะกลับมาส่งลูกสาวที่บ้านหลังเกิดเหตุนี่แหละ
ซึ่งเป็นบ้านของนางวันเพ็ญ ส่วนภรรยาเนี่ยยังไม่กลับ
ยังคงสังสรรค์อยู่กับเพื่อนเพื่อนเมื่อนายมงคลขับรถเก๋งมาจอดที่หน้าบ้าน
นางวันเพ็ญไม่ยอมเปิดให้ค่ะแม่ยายเนี่ยไม่เปิดให้
นายมงคลก็เลยพยายามเปิดไฟสูงจากหน้ารถส่งสัญญาณให้รู้ว่าจอดรถรออยู่หน้าบ้าน
แต่ก็ไม่มีใครออกมาเปิดประตูบ้านให้สักที ด้วยนายด้วยความที่นายมงคลลูกเขยเนี่ย
ดื่มเหล้ามาค่อนข้างมากเมาค่ะเมามากเท่าไหนโมโหเท่านั้น
เดินลงมาจากรถใช้เท้าถีบรั้วสังกษีหน้าบ้านพังเลย
จากนั้นเดินเข้าไปใช้เท้าถีบมอเตอร์ไซค์ซึ่งจอดอยู่ในบ้านล้ม
หยิบไม้ตะพดขึ้นมาตีกระจกบานเกร็ดห้องนอนของแม่ยายแตก
แล้วก็ใช้เท้าถีบประตูไม้ห้องแม่ยายจนพังเข้าไปในห้องนอนค่ะ
พบพ่อตากับแม่ยายอยู่ในห้องมีปากเสียงกันเลยค่ะ
เกี่ยวกับปัญหาในครอบครัวยกมาใหญ่เลยนะเรื่องราวต่างที่เคยเกิดขึ้น
หลังจากนั้นอารมณ์มันร้อนมากขึ้นค่ะใช้ฝ่ามือตบเข้าที่หน้าของพ่อตาแม่ยาย
แล้วก็ไล่พ่อตาแม่ยายออกจากบ้านไปเลยพ่อตาวิ่งออกมาทางหลังบ้าน
จะไปแจ้งตำรวจส่วนแม่ยายวิ่งไปทางหน้าบ้าน
ลูกเขยก็รีบตามออกไปเตะก้านคอแม่ยายล้มฟุบลงกับพื้น
จากนั้นก่อเหตุขับรถหลบหนีไป
ชนวนการก่อเหตุเกิดจากที่ทางครอบครัวนะคะ
ระหองระแหงกันอยู่แล้วก่อนหน้านี้
เพราะว่าแม่ยายซึ่งเป็นผู้ตายเป็นแม่เลี้ยงของนางสาวนิพันธ์
หรือว่าเป็นภรรยาของในมงคลผู้ก่อเหตุ
มักจะมีปากเสียงเห็นว่ามีปากเสียงกับเมียตัวเองบ่อยครั้ง
มีการนำมาเล่าให้ฟังสามีฟังแล้วก็เป็นความแค้นสะสม
ไม่พอใจแทนเมียนะคะซึ่งนายมงคลเองจริงแล้วก็ไม่ได้พักอยู่บ้านหลังเกิดเหตุนะ
นานมาทีและกลับมาและเกิดเหตุก็คือช่วงเทศกาลปีใหม่
แล้วสุดท้ายค่ะคือฟังเมียบ่นมากเกี่ยวกับเรื่องของแม่เลี้ยงของตัวเองเนี่ย
ก็เลยเกิดความโมโหและบวกกับวันนั้นเมาก็เลยก่อเหตุขึ้นมานี่แหละค่ะ